ท่านผู้ชมครับไปดูความคืบหน้าคดีที่เกิดขึ้นตั้งแต่เช้ามืด ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
ค่ะนะฮะก็มีเหตุการณ์ที่มีอ่า
ชาวบ้านในตำบลช้างกลางอำเภอช้างกลางจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ
ชื่อว่านายสุรินศิลารัฐวัยแปดสิบหกปีนะครับ
เขาก็ไปแจ้งความกับตำรวจนะฮะว่ามีข้าราชการคนหนึ่ง
เป็นข้าราชการฝ่ายปกครอง ของอำเภอช้างกลางก่อเหตุใช้ปืนยิงใส่บ้านของเขา
ขณะที่กำลังจะเปิดประตูบ้านให้กับหลานชายคือนายวิรัติชัยศรีอายุสามสิบแปดปี
ที่กลับมาจากกรีดยางในช่วงเช้ามืดยี่สิบเอ็ดกุมภาพันธ์นะครับ
ก็ปืนที่ใช้ยิงเนี่ยนะก็เป็นปืนเก้ามอมอนะครับ
หลังจากที่ไล่ยิงหลานของเขาแล้วก็วิ่งหนีเข้าไปซ่อนตัวในสวนหลังบ้านนะ
สำหรับหลานของเขาทำให้รอดตายอย่างหุดหวิด
ส่วนข้าราชการคนนั้นยังถีบรถจักรยานยนต์ของเจ้าของบ้านล้ม
อ่าขณะที่กำแพงบ้านลานทรายบริเวณหน้าบ้าน
มีรอยกระสุนปืนเกือบสิบรอย รอจนเช้าอะฮะ
ทางเจ้าของบ้านถึงไปแจ้งความที่สพช้างกลางเอาให้ปลอดภัยก่อน
อืม ล่าสุดครับวันนี้พันธุ์ตำรวจเอกสมคิดดำเกลี้ยง
ภูมิกับการสพช้างกลางจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ
หลังจากสั่งการให้ตำรวจออกติดตามไล่ล่าตัวคนร้าย
ก็สามารถติดตามจับกลุ่มตัวได้แล้วนะครับไปจับได้ที่อำเภอทุ่งใหญ่นะฮะ
ซึ่งทราบชื่อแล้วว่าคือนายธิรพงศรีพุทธเป็นข้าราชการกรมการปกครอง
ตำแหน่งเจ้าหน้าที่ปกครองอำเภอช้างกลาง หลังจากถูกสารออกหมายจับเอาไว้นะครับ
เจ้าหน้าที่แจ้งข้อหานายธิรพงศ์ก็คือพยายามฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
บุกรุกในเวลากลางคืนใช้กำลังประทุษร้ายหรือขู่เข็นว่าจะใช้กำลังประทุษร้ายโดยมีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืน
ไว้ในความครอบครองโดยไม่รับอนุญาต แล้วก็เรื่องของการพกพาอาวุธปืนด้วย
ภูมิกับการสพช้างกลางบอกว่าหลังจากจับกลุ่มตัวนายธิรพงศ์ได้
ก็คุมตัวโดยไม่ให้ประกันตัวในชั้นสอบสวนนะครับแล้วก็ยึดปืนกับรถยนต์ที่ขับไปในวันก่อเหตุได้
ในการสอบสวนนายธิรพงศ์ปฏิเสธนะฮะ แต่เจ้าหน้าที่ยืนยันว่าเรื่องนี้มีพยานหลักฐาน
และจะให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่ายนะครับ อันนี้เป็นความคืบหน้าคดีนี้ นะคะ
เพราะคนในพื้นที่บ่นว่าโอ้ยกลางแบบนี้บ่อยตอนก่อเหตุก็จะยิงให้ตายโหงให้หมดอะไรอย่างนี้ นะ